มาดูกันต่อนะคะหนุ่มคนนี้ค่ะก็วันก่อนบุกมาถึงสตูดิโอไทยรัฐของเรานะคะ
โปรโมทซิงเกิ้ลใหม่ค่ะสติ๊กเกอร์
ก็ถือว่าเป็นเพลงใหม่ค่ะแต่ว่า ใช่ พี่บอยกำกับใช่ไหมเพลงนี้
น้องน้องดีใจนะคะใจดีกับดีใจฉันก็งงนะคะลูกเขานะคะค่ะก็ก่อนหน้านี้
เฝือกที่คอคือไปออกกำลังกายแล้วกล้ามเนื้อเอ็นฉีก
คุณผู้ชมค่ะระวังด้วยนะคะคุณผู้ชายทั้งหลายค่ะแต่ปรากฏว่ามีแคปชั่นหวานนิดนึง
ว่าแบบเจ็บคอแบบหาคนมาดูแลอะไรอย่างนี้
ฉันก็เลยไปถามว่าอ้อนใครกันคะคุณกันนพัฒน์ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
วันที่ผมเป็นเนี่ยนะครับคือผมไปฟิตเน็ตครับ
แล้วก็ด้วยความที่เราอาจจะยืดกล้ามเนื้อยืดร่างกายไม่พอ
ก็เลยทำให้ช่วงที่เรา เล่นหลังมีอยู่ช่วงที่เราเล่นหลังเนี่ย
แล้วมันเกิดอาการแบบกล้ามเนื้อฉีก

ผมก็แบบคือเดินยังเดินแบบค่อยเดินประคองตัวเองไปอย่างนี้

คือผมตกใจมากคือแบบคิดถึงพ่อแม่เลย ค่ะแต่ว่าล่าสุด เจ็บจริงเนาะไม่ได้ว่าใส่เอายอดไลค์
ใช่นะคะล่าสุดหายแล้วแล้วก็ไปเตะบอลเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องค่ะก็คุณกันเนี่ยเขาร้องเพลงประกอบละครให้คุณอ๊อฟ
พี่อ๊อฟพงพัฒน์นะคะมาสองเรื่องรวดก็เลยส่งกำลังใจให้เช่นเดียวกันค่ะ
ไปฟังเลยค่ะ ทราบว่าพี่อ๊อฟก็ก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างจะหนักเหมือนกันก็ให้กำลังใจพี่อ๊อฟนะครับขอให้พี่อ๊อฟหายเร็วๆครับขอให้